สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ
เวลาดีที่เก่าแบบนี้แหละครับ
วันนี้จะพาไปดูควันหลงสีสันบอลโลกนะครับ
จะเป็นอย่างไรนั้นเชิญชมได้เลยครับ
แม่แม่แม่ผมว่านะ
สงสัยจะควันหลงฟุตบอลโลกเป็นแน่แท้
เพราะคุณยายเชียร์แบบสุดไปเลย
ดูชุดเชียร์สิครับแม่แบบเต็มที่แบบนี้แหละ
เอาเตะเอายกขา
แม้กระทั่งหมายังตกใจคุณยาย
ระวังนะยายเดี๋ยวล้มนะครับ

ว่าแต่ว่าพรุ่งนี้ท่านได้แต่ใดมาเนาะ
แหม อายละสิท่า
มาแล้วครับรวมเรื่องหวาดเสียวกันซะหน่อย
เริ่มที่สวนน้ำแห่งนี้

ยังมุดท่ออีกต่างหาก
นี่ก็เทน้ำจากถังใหญ่แบบนี้แรงมากๆ
ใครก็สนุกล่ะครับเพลิน
ยิ่งมาเจอคลื่นยักษ์ไม่ธรรมดา

ส่วนนี้ครับจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ
ว้ายหวาดเสียว
ไอเดียแต่ละที่หวาดเสียวทั้งนั้น

แม่สุดยอดจริง

อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ